ทีทัศน์เกียรติระดาลม ในนามประธานสมาพันธ์มวยพันธุ์แท้แห่งประเทศไทย
ขอกล่าว พลตำรวจเอก เสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ทำความชั่วร้ายแรงต่อแผ่นดิน ดังต่อไปนี้
ก่อนอื่นผมต้องแจ้งด้วยว่า สมญานามวีรบุรุษนาแกนั่นน่ะ
มันไม่ได้มาเพราะไปสู้รบ เกิดจากการไปปลูกป่าที่นาแก
พาชาวบ้านไปปลูกป่า แล้วก็ทำเรื่องขอเป็นวีรบุรุษ
ผมถึงบอกว่า มันไม่ใช่นาแก หมอทีสุภาพบุรุษบางขุนเทียน

พลตำรวจเอก

มันมีจุดประสงค์ที่จะแข่งไปจริง ตามที่
ธรรมะในไร่ ยากมาก เพราะฉะนั้นพวกเกษตรกรคนทำไร่มันสำปะหลังอ้อย ในก็จะใช้สารเคมีเรื่อง ภาระเรื่องผลดีในการฆ่าหญ้า เอาเอาใหม่

ตัดต่อเลยนะครับ ครับ

ดารม ขอ กล่าวหา

ยเวท อดีตผบตร.

ษฎรผู้ทรงเกียรติ เพราะ

นักสู้ ต่อไปนี้มี

หลุดนาเก๊

รัฐมนตรี ที่ สามสิบ
สี่ นะครับ ขออนุญาตครับ ทับสองห้าห้าหนึ่ง โทรขึ้นมาครับ
คำสั่งอยู่นี่นะครับ มีคำสั่งให้พลตำรวจเอกเสรีเตมีพิสุทธิ์
ถูกปลดออกจากราชการนะครับความผิด ทำให้ประเทศชาติเสียหาย
เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสองร้อยบาท
ถ้วนถ้วน นี่คือความระยำของอดีตผบตร ที่พี่น้องเข้าใจผิดมาตลอดว่า
เป็นวีรบุรุษนะครับ เรื่องรถตู้ สารพัดรถที่อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นะครับหลักฐานอยู่นี่ครับ เกือบหมื่นล้านครับ ถูกออกราชการไปแล้ว
ยังไม่เป็นสสอยู่เดี๋ยววันจันทร์เจอกันครับที่ปปชและกกต.
เจอหมอทีครับสวย ประเด็นที่สอง งาบงบพันล้านจักรยานยนต์ไทเกอร์
เอารูปขึ้นมาเลยครับจักรยานยนต์ครับ ประเด็นที่สองจับให้ดีสส
ประเด็นที่สองอยู่ไหน อ่าครับ ประเด็นที่สองนะครับ โรงพักทั่วประเทศ
ตำรวจทั่วประเทศ เขาสมเพชเวทนา ว่าพลตำรวจเอก
เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทออกชื่อจริงนามสกุลจริงเชิญฟัง
เอามอเตอร์ไซค์ห้างทิ้งไว้เต็มโรงพักอยู่ครับถ้าผมพูดเท็จให้ผมตาย
ต่อหน้าไฟเลยครับ นี่คือเสรีพิสุทธิ์เขาละ ประเด็นที่สาม
เร็วสอสอ ไม่ต้องสั่น ประเด็นที่สาม
ผมแถลงข่าวอยู่ครับจะจับก็จับ แจ้งข้อกล่าวหา
ขอให้ขอให้ท่านสมาชิกมารับรองนิดนึงพี่ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ทำตามระเบียบนิดนึงพี่ ครับทำตามระเบียบ ครับกล่าวหาภูภัยทาน น้ำลุกที่ป่าสงวนครับ
ขอขอให้มีสมาชิก ดูสิครับทำกับผมครับ
ดูสิครับทำกับผมครับ ดูครับดูสิครับ ดูสิครับ
ดูเถอะครับไทยก็ความกับพี่น้องครับ ขอให้มีสมาธิ
ดูสิครับ สมาชิกรับรอง ครับพี่ครับ ดูสิครับ ผมอีกสองประเด็นครับ ผมกราบแล้วครับ ครับ ใจเย็นพี่ใจเย็น ขออนุญาต
ผมกราบแล้วครับผมกราบแล้วครับผมกราบแล้วครับอีกสองประเด็นครับผมไม่ไปครับ

หานายกในสภายังกล่าวหาได้ ขอขออนุญาตตามระเบียบนิดนึง รู้ใช่ไหมครับ
ดูสิครับ ดูสิครับอุ้มผมแล้วครับ
ผมถูกอุ้มครับพี่น้องครับผมไม่ไปครับ
สั่งอุ้มผมแล้วครับ ดูครับ ครับ ดูสิครับสั่งอุ้มผมแล้วสิครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจรจากัน
ดูสิครับ โอ้โห ประเด็นที่สี่ที่ห้าที่หกยังไม่แถลงเลยครับ
อุ้มผมแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องครับอุ้มผมแล้วครับ
เสรีอุ้มผมครับพี่น้องครับ เสรีอุ้มผมครับเสรีอุ้มผมครับ
เสรีอุ้มผมครับ เสรีอุ้มผมครับ เสรีอุ้มผมครับ โอ้ยเสรีอุ้มผมครับ
อย่าลืมบวชชีครับ อย่าลืมบวชชีครับ อย่าลืมบวชชีครับ